รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

ไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์

หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์
ดี ไอ Blue Power The Mall Shopping.
เซ็นเตอร์ ถ่านพานาโซนิกอัลคาไลน์
ที่ทำให้พวกเรามีความสุขอิ่มบุญกันขนาดนี้เลยฮะวันนี้มูให้ขั้นเทพขนาดไหนคะมูขั้นเทพ

เตลูไม่เข้าใครออกใครนะครับ จะมูให้
ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น
บาดานต้องมูไนท์โอเคนะครับวันนี้

เอ่อกับเรียกว่าทริปพิเศษนะฮะมูไนท์ทัวร์ไหว้พระกับ
สำหรับแฟนสำหรับแฟน

ลาหูโคจรทัพราศี
กรกฎย้ายงานเปลี่ยนบ้านซ่อมบ้าน
ซ่อมรถปลวกกินบ้านแอร์เสีย
เกิดราศีพิจิกพ้นเคราะห์พ้น
ความตายพ้นการวิบัติ
และที่สำคัญคุณได้เช็คดวงไปแล้ว
แปดราศีแสดงว่ายังเหลืออีก
ทั้งหมดสี่ราศี ซึ่งนี่ก็คือวัด

มาที่นี่ได้เพราะใครครับ ต้องขอขอบพระคุณครับ
เดอะมอลล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์และฐานพน
โซนิกอัลคารายที่ทำให้พวกเรามี
ความสุขอิ่มบุญกันขนาดนี้เลยฮะ
วันนี้มูให้ขั้นเทพขนาดไหนครับมูครับ
เทพคือวัดสุทัศน์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก
ที่มีมาแต่โบราณ
วัดนี้เนี่ยมีพระราชศรัทธาในรัชกาลที่แปดพระองค์เคย
มาวัดนี้แล้วพระองค์เนี่ยมีพระราชธามาก
แล้วเคยตรัสบางประการเอาง่ายตอน
พระองค์สวรรคตไปแล้วพระอธิธาตุของพระองค์ก็
วัดสุทัศน์นี้จริงแล้วอยู่มากี่ปีตั้งแต่สมัยราชการไหนหรือยังไงครับ
อยู่ที่นี่ ในช่วงนี้นะครับเราจะไปวิหารกันนะครับ

อีกหนึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้ ผู้ให้ความรู้กับเรา
ถูกต้อง
วัดสุทัศน์นี้จริงแล้วอยู่มากี่ปีตั้งแต่สมัยราชการไหนหรือยังไงครับ
พระอาจารย์กลับนมัส
การครับนามัศกาลครับพระอาจารย์ครับ
ญาตขอให้พระทานเป็นวิทยากร นะครับ
ในการนำชมสถานที่แล้วก็เล่า
วัดสุทัศน์นี้จริงแล้วอยู่มากี่ปีตั้งแต่สมัยราชการไหนหรือยังไงครับ
สุทัศน์นี่จริงแล้วอยู่มากี่ปีตั้งแต่สมัยราชการไหนหรือยังไงครับ
ถ้านับแต่แรกสร้างมาถึงนี่ก็สองร้อยสิบ

ปีแล้วก็เท่าพอๆกับรัตนโกสินทร์ ถูก
ชกาลที่หนึ่งท่านสร้างไว้ แล้วก็มาสำเร็จเป็นว
มีพระสงฆ์อยู่เนี่ยเมื่อรัชกาลที่สาม
อ่าแล้วก็รัชกาลที่ สี่ที่
แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์
วัดสุทัศน์นี้จริงแล้วอยู่มากี่ปีตั้งแต่สมัยราชการไหนหรือยังไงครับ
ครับ แล้ววัดนี้ก็จนสุดท้ายเนี่ยวัดนี้ก็
เป็นวัดประจำรัชกาลที่แปด แล้วทำไมถึงต้องชื่อ
วัดสุทัศน์ฮะ แต่เดิมวัดสุทัศน์นี่นะไม่เรียกว่า

พระใหญ่ วัดพระโต วัดเสาชิงช้า
แต่เดิมในในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านเรียกวัดนี้เป็นอย่างอย่างอย่างทางการว่าวัดมหาสุทธาวาส
แต่ชาวบ้านก็เรียกว่าวัดพระใหญ่พระโต เพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานพระศรีสักยมุนี
องค์พระประธานที่พระวิหารหลวงเนี่ยใหญ่จริงๆนะ
แล้วก็รัชกาลที่สามท่านสร้างวัดเสร็จ ท่านก็พระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพธาราม
รัชกาลที่สี่มาแปลงนามเป็นวัดสุทัศน์เทพวราราม
เหตุที่ชื่อสุทัศน์นี่สุทัศน์นี่เป็นพระนามของท้าวสักกะเทวราช
เป็นเมืองของพระอินทร์ เออเมืองของพระอินทร์นะ กรุง ผมก็จะ ศา
เทพนี่เป็นเมืองเป็นเมืองของพระอินทร์ พระอินทร์นี่ทรงช้างเอราวัณ
พระวิหารหลวงของวัดสุทัศน์เนี่ยที่ติดกับเสาชิงช้านั่นน่ะ
เขาออกแบบให้เป็นเขาเรียกว่า ภูเขาพระสุเมน
ยอดเขาพระสุเมนเนี่ยคือที่ประทับของท้าวสักกะเทวราช
พระอินทร์เรียกว่าชั้นดาวดึงส์ ครับ
นั่นคือเขาสร้างตามคติที่ถ่ายทอดออกมาจากไตรภูมิวินิจฉัยกถา
ชื่อว่าอ่าไตรภูมิพระร่วงนั่นแหละ
พระวิหารของวัดสุทัศน์เป็นพระวิหารที่สูงที่สุด
ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระศรีศักยมุนี
ที่มีความงดงามที่สุดอีกองค์หนึ่งของประเทศไทยครับ
ที่เรานั่งอยู่ณปัจจุบันนี้เรียกว่าพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวราราม
พระศรีสักยมุนีเนี่ยเป็นพระประธานในวัดมหาธาตุสุโขทัย
เราถือว่าเป็นพระพุทธรูปสำลิดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
ก็รัชกาลที่หนึ่งท่านได้โปรดให้ชะลอมา
เพราะเหตุว่ากรุงสุโขทัยเนี่ยล้างไปแล้ว
พระวิหารหลวงที่คุ้ม พระศรีจักรมุนีเนี่ยได้พังทลายลงไปแล้ว
ไม่มีใครปฏิบัติพระศรีศากยมุนี
จึงชะลอมาแล้วก็สร้างที่นี่ขึ้น ให้เหมือนกับวัดมงคลบพิตร
ที่พระนครศรีอยุธยา โดยพระราชประสงค์จะฟื้นฟูกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย
ให้มีสถานะให้มีความสวยสดงดงามทั้งวัดเวียงวัง

จึงอัญเชิญพระศรีสักยมุนีลงมาประดิษฐานณที่นี้
นี่ก็ร่วงมาเกือบแปดร้อยปีแล้วตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัยถึงปัจจุบันนี้
สำหรับอายุของหลวงพ่อพระพุทธศรีสักยมุนี
อ่านี่คือประวัติคร่าวๆของท่าน
หลวงพ่อพระศรีศักยมุณีเป็นพระปฏิมาที่งดงาม

ผมเป็นคนเดินทางบูชาไหว้พระสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ

ถือว่าเป็นพระสำคัญของกรุงรัฐนโกศิลป์มาก
พระองค์หนึ่งที่สาธุชนเคารพสัทธา
และเวลานี้เป็นเวลาที่คนไทยทั้งประเทศ

เมื่อชมมูไนท์แล้วต้องบอกกับตัวเองว่า

ถ้าเคยมาแล้วห่างเหินไปนานมาอีกครั้ง
ผมว่าองค์นี้สวยที่สุดในความรู้สึกของผมนะ

เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มากราบไหว้ก็จะมีความปิติสุข
และที่สำคัญวัดนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่แปด
เป็นสถานที่ที่บรรจุพระบรมราชสรีรางคาร

ที่ฐานพระทิพย์นะเราดูที่ฐานพระทิพย์ฐานพระทิพย์
ที่จะมีกระจกสีน้ำเงินประดับไว้ตรงนั้น

ทรงนำพระบรมราชสรีรังคารเนี่ยมาบรรจุไว้ที่ฐานพระอาทิตย์
วันนี้จึงมีความสำคัญเป็นวัดประจำรัชกาลที่
ถามว่าทำไมรัชกาลที่แปดจึงจะต้องมาประดิษฐานอยู่ที่นี่

พระทรงมีความผูกพันกับสมเด็จพระสังฆราชแพร
สมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยเป็นพุทธมามกาจารย์ของรัชกาลที่แปด
ก่อนที่จะเสด็จไปทรงศึกษาต่อ
และเมื่อเสด็จนิวัตกลับมาแล้ว

ก็แวะมาที่นี่แล้วท่านก็ตรัส
มีพระราชดำรัสอยู่ประโยคหนึ่งว่า
ที่นี่สงบเงียบน่าอยู่จริง
พระราชดำรัสเป็นวลีเป็นประโยคสั้นๆนี้นี่เอง
ทำให้ทางราชการได้กำหนดให้วัดนี้
เพราะว่าท่านทรงต้องพระราชฤทัย
ในความสงบเงียบของวัดนี้
จึงนำพระบรมราชสังขารมาบรรจุไว้ที่นี่
เพราะฉะนั้นเรากราบพระพุทธศรีมุนี
นั่นก็หมายความว่าเราได้ถวายบังคม
ในหลวงรัชกาลที่แปดไปในตัวด้วย
วันนี้หมูขั้นเทพของเรา

พร้อมอำนวยพรให้ผู้ร่วมหมู่ทุกๆท่าน
พร้อมแล้วก็ตั้งใจฟัง
ตั้งใจรับพรกันนะครับ สาธุข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมสักการะวันทาหลวงพ่อพระศรีสักยมุนี ด้วยความเคารพศรัทธาขอประกาศต่อทวยเทพยดาผู้พิทักษ์รักษาหลวงพ่อพระศรีสักยมุนี ด้วยคณะ ของข้าพเจ้ามาจากรายการ
ไนท์และคณะศรัทธาสาธุชนขออนุญาตมาบูชาสักการะและนำ เรื่องราวภาพไปประชาสัมพันธ์ให้ศรัทธาสาธุชนในทุกทิศานุทิศ
มากราบบูชาศักระด้วยกุศลสุจริต

ในการประกอบกิจในสัมมาอาชีวะ
ให้ประสบความสำเร็จสมปรารถนา
มีความชุ่มชื่นมีปิติสุขมีปัญญา
้อมนำนำพาให้ชุดนั้นประสบความเจริญ
ในปีพุทธศักราชสองร้อยหกสิบเอ็ดนี้
ขอบารมีแห่งพุทธานุภาพ
จากนี้จงสำเร็จทุกประการ
จงสำเร็จทุกประการจงสำเร็จทุกประการ
ด้วยนั้นทุกคนทุกท่านเถอะ

ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่อาจารย์ลักษณ์เขากล่าวถึงนะคะ
แล้วเราก็นึกถึงแต่สิ่งดีๆแล้วก็สิ่งที่เราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
ก็มากับอาจารย์ลักษณ์ก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ
คือได้รู้มากกว่าเดิม รู้ละเอียดกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ค่ะ
น่ารัก เพราะว่า ชอบ เขาอยู่แล้วดูเขาประจำ มี ค่ะ
เป็นแฟนเขาอยู่ ยิ่งกัญชัยเนี่ยเป็นมานานแล้ว คุยสนุก
มีชื่อเสียงมาตั้งแต่รัชกาลที่สามแล้ว ภาพนี้นะ
เปรตตัวนี้มีชื่อนะ เปรตตัวนี้มีชื่อว่ากันจิกาสุรเปรต ชื่ออะไรครับ
กันจิกาแปลว่าเข็ม สุรเปรตแปลว่าเปรตผู้เป็นอสูรที่มีปากเท่ารูเข็ม อืม
อ๋อนี่พวกด่าพ่อด่าแม่นี่ ไอ้ พวกด่าพ่อด่าแม่ นี่เองอ่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยอ่านี่แหละ
คือทำกรรมชั่วแหละบางประการสรุปคือกรรมชั่วไม่ควรทำล่ะ
ที่นั่งอยู่นั่นคือนางฟ้า เออเหมือนผู้หญิง
แต่ความจริงแล้วที่วัดสุทัศน์นี้ไม่เรียกว่านางฟ้าหรอกเรียกว่าพระธรรม
ท่านมีคุณทางด้านสติปัญญา สติปัญญาก็ให้ฉลาด สติปัญญา คุณหนุ่มต้อง มีหน่อยคุณหนุ่มต้องมี อืมขอให้ฉลาดนะขอให้ฉลาดนะ
พระพุทธรูปองค์นี้มีที่มาที่ไปก็คือว่าไม่ได้สร้างจากโลหะธรรมดา

ถ้าคนเกิดราศีมังกรอายุมากแล้ว
อายุมากหมายถึงอายุเกินเจ็ดสิบนะ

ตนุจรเป็นวินาศแก่ลักษณะนั้นหนา
ถึงคาจะมรณาจากโลกไป
ชาวราศีมีนที่ก่อนหน้านี้รวยมาก

คนราศีมีนในห่วงก่อนหน้านี้
จนมากลำบากมากมีสิทธิ์รวย
โคจรดีโดดเด่นเป็นสง่า

มันจะมีอาการแบบเป็นคนกวนอารมณ์กวนคือมันเป็นเฉพาะปีมันจะมีอาการขึ้นหัวร้อนเช่นคนขับรถปาดปุ๊บก็เอาเลื่อนเขาคนขับรถแบบบีบแต่ก็เอาไม้ไป
รถเขาคือมันจะอารมณ์ขึ้นไงอันนี้ต้องระวัง
มากนะครับคนเกิดราศีกุม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์

กลับมามูกันต่อที่วัดสุทัศน์เทพวราราม

ภายในพระวิหารที่ประดิษฐานพระศรีศักยมุนี

หากใครมากราบสักการะบูชาในแต่ละช่วงเวลา

ทำให้พระพักตร์ท่านเหมือนยิ้ม

ญาติโยมที่รู้ก็จะมานั่งด้านหน้าองค์ท่าน
เพื่อเห็นท่านยิ้มให้นั่นเองครับ

ยังมีภาพจิตกรรมฝาผนังทั้งสี่ด้าน

เป็นภาพเรื่องพระอดีตพระพุทธเจ้ายี่สิบเจ็ดพระองค์
ซึ่งอุบัติมาเกิดขึ้นในโลกก่อนพระสักยมุนี
ถือเป็นจิตกรรมฝาผนังที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่ง

คำขวัญกรุงเทพโบราณนะเขาบอกว่า
ยักษ์วัดแจ้ง แร้งวัดสะเกต เปรตวัดสุทัศน์
แล้วก็ต้องต่อด้วยหมาวัดระฆัง อุ้ย
นี่คือเป็นคำขวัญ ของโบราณครับ
วัดวัดสุทัศน์ก็อยู่อยู่ในคำขวัญนั้นคือ

เปรตนั่นน่ะความจริงแล้วถ้าเราจะศึกษาในพระไตรปิฎกแล้ว
คือคนเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเมื่อตายไปแล้ว

มันก็หมายความว่าเราอุทิศให้กับคนที่ตายแล้ว นี้นะฮะ

แต่ว่าเปรตที่วัดสุทัศน์เนี่ย มันมาจากภาพวาด ครับ

ภาพเปรตเนี่ยก็คือเป็นการเผยแผ่ธรรมะเป็นการสอนเรื่องนรกกับภูมิ
ท่านก็วาดไว้ที่ ผนังพระวิหารหลวง
เป็นภาพจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้น
เป็นภาพเสาต้นหนึ่งที่พระวิหารหลวงเนี่ย
จะบอกไว้ว่าคนทำความดี ก็ไปเกิดเป็นเทวดาก็มีรูปเทวดา ครับ
ถ้าทำความชั่วก็ไปเกิดเป็นนรก ไปเกิดในนรกเป็นสัตว์นรก ขุมต่างๆครับ ครับ
ก็มีรูปเป็ดตัวยาวอยู่อะไรทำนองนั้น

มีชื่อเสียงมาตั้งแต่รัชกาลที่สามแล้ว ภาพนี้นะ

เปรตตัวนี้มีชื่อว่ากันจิกาสุรเปรต

สุรเปรตแปลว่าเปรตผู้เป็นอสูรที่มีปากเท่ารูเข็ม

คือทำกรรมชั่วแหละบางประการสรุปคือกรรมชั่วไม่ควรทำล่ะ

เปรตไม่มีรูปร่างรูปพรรณสันฐานต่างๆกันไป

จากข้างบนนู่นเป็นภาพอสุรินทราหู
ไล่ลงมาตรงนั้นเป็นเมืองมนุษย์
ไล่ลงมาก็เป็นนรก
นี่คือคนที่ตายไปแล้วนั้น
ภาษาบาลีเรียกว่าเปตะแปลว่าผู้ตายแล้ว
ผู้ตายแล้วมีที่ไปอยู่สองที่
คือสุขติสุขติก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี

ส่วนทุกขติคือไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน

ภาพด้านล่างนี้ก็คือขุมนรกต่างๆ
ตามคติทางพุทธศาสนา
จากพระวิหารเราจะไปที่พระอุโบสถ
ที่ถือว่ายาวที่สุดในประเทศไทย
ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระประธานคือ
พระพุทธตรีโลกเชษฐ์เป็นพระปางมารวิชัย
ที่หล่อขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม
และถวายพระนามโดยรัชกาลที่สี่
เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะทั้งองค์
และยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามที่สุดอีกด้วย

ถ้าเราจะบอกว่าเป็นเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ยาวที่สุดก็ว่าได้
และในพระอุโบสถนี้ภาพที่โด่งดังที่สุดคือภาพสกุลช้างเห็นไหม

สุกุลอยู่ตรงนี้ อ่าครอบอยู่ตรงนี้เลย ช้างมงคลทั้งหมด
ความสำคัญของพระอุโบสถเนี่ยในพระอุโบสถนี่มีพระศรีติมหาสาวก แปดสิบ พระองค์ ครับ
พระอาศีติมหาสาวกทั้ง แปดสิบ พระองค์นี้
สังเกตว่าแต่ละองค์มีรูปหน้าสีผิวไม่เหมือนกันครับ
เพราะสร้างตามประวัติจริงของพระอาสิติมหาสาวกทั้งหลาย
บางองค์ผิวดำ บางองค์ผิวขาว ซึ่งล้วนเป็นฝีพระหัตถ์ของรัชกาลที่สี่
ที่ได้ทรงสร้างไว้นั่นเองครับ
สถานที่ตรงนี้พระอุโบสถเนี่ยมันกว้างมาก
ในการทำสังฆกรรมเนี่ยพระภิกษุเนี่ยมีน้อย
คือพระโบสถกว้างมากก็จะทำให้เขตสังกรรมนี่เสีย
หมายความว่าคือพื้นที่มันเหลือใช้
อย่างเวลาทำสังฆกรรมเนี่ยต้องเข้าหัตถบาท

ที่ประดิษฐานพระศรีศาสดารัชกาลที่สี่ท่าน ให้ชะลอไปไว้ที่วัดบวรนิเวศ
ท่านจึงสร้างพระศรีติมหาสาวกนี่
ขึ้นทดแทนพระศรีศาสดาแล้วก็ถวายไว้ที่วัดสุทัศน์แห่งนี้
อันนี้เป็นฝีมือของรัชกาลฝีพระหัตถ์รัชกาลที่สี่ท่านสร้างเอาไว้
พระที่มดดำจับอยู่นั่นคือ สัตตมหาสถานทั้งเจ็ด
ย้ายเนี่ยทำด้วยหินอ่อนย้ายมาจากสถานที่จริงนะ
อันนี้คือองค์จริงสร้างสมัยรัชกาลที่สาม
เนี่ยสัตตมาตรฐาน ใช่ อันนี้อ่าอันนี้ปางลีลา ก็คือหลังจากที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้
อันนี้ คือตอนที่อยู่ตรงบ่อมุจลินใช่ ไหมฮะ ใช่ ชนะมาร ใช่หินอ่อนหมดมุ จลินใช่เห็น ไหมพญานาคก็ต้องทำอย่างนี้อ่า
และไฮไลท์ของเราในวันนี้ พระอาจารย์สุชาติ
จะเข้าไปที่สาลาการประเรียนที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญมากมาย
ซึ่งปกติแล้วจะไม่เปิดให้เยี่ยมชมครับ แต่วันนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษ
ทางรายการได้ทำจดหมายขอเข้าชมส่วนตัวจึงทำให้ได้เยี่ยมชมกันในครั้งนี้ด้วยครับ
ที่เรามานี่คือเห็นไหมฮะตรงนี้เขาเรียกว่าศาลาการประเรียน
ถ้าเป็นสมัยโบราณก็เรียกว่าศาลาโรงธรรมหอระฆังนี่เป็นทรงฝรั่งนะ ครับ

หนึ่งเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชและอัจฉริยะ
ในเรื่องหนึ่งก็คือพระกริ่ง
คือสมเด็จพระสังฆราชแพรติสเทโวมหาเถระ
แล้วก็ที่สำคัญที่วัดนี้เนี่ย
เป็นวัดที่ต้องเสด็จพระราชดำเนินในกระถิ่นพระราชทาน
ด้วยพระมหากษัตริย์หรือพระองค์สาวงองค์สำคัญ

องค์นี้คือหลวงพ่อพระ
มีพระนามว่าพระพุทธเศรษฐมุนี
ครับ รัชกาลที่สี่ทรงขนานพระนามถวาย
พระพุทธรูปองค์นี้มีที่มาที่ไปก็คือว่า
ไม่ได้สร้างจากโลหะธรรมดา

อันนี้คงจะศึกษามาแล้วเลยตอบได้ฉะฉาน กาก

กลักที่ใช้สูบฝิ่นเป็น โลหะ อ่าฮะ
ท่านต้องการให้เลิกพวกยาเสพติดพวกฝิ่น

รัชกาลที่สามนี่ท่านมีหมายนะ โอ้
ให้กวาดล้างฝิ่นนะตั้งแต่หัวเมืองเหนือ
ไปจนจดใต้จนถึงนครศรีธรรมราช

มาหล่อได้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดนี้
พระพุทธเศรษฐมุนีเนี่ยเป็นปางมารวิชัย

ปางมารวิชัยนั่นหมายความว่าชนะ
แล้วก็หลวงพ่อเหลือเนี่ยก็เป็นปางห้ามสมุทรหรือห้ามญาติ
ก็มีความหมายไปในเชิงที่
ห้ามไม่ให้เสพสิ่งเสพติด
หรือว่าห้ามอุปัตถวันตรายทั้งหลาย
ก็จะมาขอพรเรื่องเกี่ยวกับการเลิกยาเสพติด

ว่าพระปฏิมาในพระราชศรัทธาของรัชกาลที่สาม

ถ้าเราเห็นพระแบบนี้จะไม่เห็นใน
พุทธศิลปะแบบสุโขทัยหรืออายุทยาเลย
เรียกว่าเป็นพระราชนิยม พระราชนิยมที่ ครับ
พระพักก็จะกลมเล็กที่ประดิษฐานอยู่นี่เป็นสมเด็จพระสังฆราชแพร

หนุ่มสังเกตไหมมดดำสังเกตไหมอันนี้เป็นความรู้อย่างนะ
วัดย่อมมีคำว่าชนะสาของวัด
คำว่าชนะสาของวัดหมายถึงวัดนั้นมีบุญยฤทธิ์บางประการ
วัดนี้เนี่ยมีเชื้อมีแก่นในพระราชศรัทธา
ที่ทรงพระคุณโปรด แต่งตั้งพระราชคณะครองวัด
เป็นถึงสมเด็จพระราชคณะต่อเนื่องสืบทอดกันมายาวนานแต่อดีต
วัดไหนที่ไม่มีเชื้อนะยาก
นี่เป็นเรื่องที่ข้อสังเกตส่วนตัวอาจารย์
วัดนี้มีเชื้อในพระราชศรัทธาและมีชนะสาของวัดที่มีกำลัง มาแต่อดีต
และอีกหนึ่งเครื่องบูชาที่ทำให้หลายต่อหลายคนรู้จักวัดสุทัศน์มากขึ้นก็คือ
พระกริ่งวัดสุทัศน์ที่ถือเป็นต้นแบบพระกริ่งของเมืองไทยเลยล่ะครับ
สมเด็จพระวันรัตแดงเนี่ยเป็นที่มาที่ไปของเรื่องราวสองเรื่อง
หนึ่ง หนึ่งคือเรื่องพระกริ่งวัดสุทัศน์ละ นะและเรื่องที่สองก็คือเรื่องพระสุนทรีวาณี อืม
เมื่อสมัยสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงท่าน อาพาธ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส
มาเยี่ยม ท่านมาทรงเยี่ยมเยียนเยี่ยมไข้ นะ ครับ
ท่านก็ทรงที่จะ อยากให้สมเด็จพระแดงหาย
ก็โดยประการที่ว่ารักษาทางหมอแล้วนะแต่ก็เอาทางจิตใจบ้าง
ก็คือจะอัญเชิญพระกริ่งส่วนพระองค์ของท่านมาทำน้ำมนต์
ทีนี้เจ้าประคุณสมเด็จวัดแดงก็เห็นเข้า
ก็ทรงทักว่าของพระของของท่านก็มีเหมือนกัน อ่าของท่านก็มีเหมือนกัน อืม
เป็นพระกิ่งยุคแรกๆแต่ว่าตอนนั้นพระกิ่งยังไม่ได้รับความนิยมนักหรอก
พระกิ่งรุ่นนั้นเนี่ยมาจากเขมรมีพระกิ่งก็ทรงทำน้ำมนต์ให้ฉัน
ต้นกำเนิดก็เรื่องราวก็มาจากท่าน
แล้วต่อมาสมเด็จพระ สังฆราชแพรซึ่งเป็นศิษย์สัทธิมหาฤกษ์เนี่ย
ก็ได้สืบสืบทอดการการสร้างพระกิ่งมาจากมาจากท่านอีกทอดหนึ่ง
แต่เรื่องที่มาที่ไปในตำราการสร้างพระกิ่งนั้นก็คงหาได้ในอาคตสถานอื่นๆ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพระสุนทรีวาณี
ท่านมองไปตรงโน้นจะเห็นพระสุนทรีวาณีนั่งอยู่นั่น
องค์นั้น อ่าพระสุนารีมณีใครใครเขาก็ว่าที่นั่งอยู่นั่นคือนางฟ้า

แต่ความจริงแล้วที่วัดสุทัศน์นี้ไม่เรียกว่านางฟ้าหรอกเรียกว่าพระธรรม
สมเด็จพระวรัตแดงเนี่ยท่านเรียนกรรมฐานมีคาถาในสายพระกรรมฐาน
คาถาหนึ่งเรียกเรียกว่าเรียกว่าคาถาสุนทรีวาณี
ท่านท่องว่ามุนินทะวัฒนัมพุชะคัพพสัมภวะสุนทรีปานินังสรนังวาดี
ไมหังปิญญาตังมะนัง พระกรรมฐานก็ดีนะ
จะเรียนคันถะธุระวิปัสสนาธุระก็ต้องขึ้นคาถานี้

คำแปลของมุนินทวัฒนัมพุชะนั้นก็แปลว่า
วาณีสุนทรีความดีงามเกิดขึ้นในห้องแห่งดอกบัว

คาถานั้นให้เอิบอาบเอิบอิ่ม
เจ้าพระคุณสมเด็จพระวันรัตแดงท่านก็

เรามีรูปของพระพุทธให้กราบ
มีพระสงฆ์ให้กล่าวเลยว่าพระธรรมเนี่ยเป็นนามธรรม
ไม่มีรูปธรรม ท่านก็เลยสร้างบุคลาธิฐาน
ก็คือเอาคาถานี้ถ่ายออกมาเป็นรูปภาพ
จ้างช่างวาด ช่างก็มีชื่ออยู่คือหมื่นสิริทัศน์สังกาศ
วาดรูปรูปหนึ่งเป็นรูปของนางฟ้า
นั่งอยู่บนดอกบัว แล้วก็ทรงเครื่องศิลาภรณ์ทรงเครื่องอย่างบุรุษ
คือเทพเทพยดานั่นแหละนะนั่งอยู่
แล้วก็มือขวาก็ทำเอหิปัสสิกะวิธี

มือขวานั่นก็คือว่านางกวักเรียกให้มาดู

แก้วที่อยู่ในมือคืออะไร อมฤตธรรม
ก็คือ พระ นิพพาน ถูกต้อง แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์
ดอกบัวที่นั่งอยู่นั่นก็คือพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า
อะไรที่นั่งอยู่ในพระโอษฐ์ของพุทธเจ้าก็คือพระดำรัส

เพราะฉะนั้น เทพดาองค์นี้นางฟ้าองค์นี้ก็คือพระธรรม
ทำไมต้องเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าบนบรรดาโลกใบนี้สิ่งที่สวยงาม

อะไรดีอะไรประเสริฐอะไรศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ต้องบอกว่าเทวดา เทพเจ้าทั้งหลาย
เพราะฉะนั้นท่านจึงสร้างพระดำรัสของพระพุทธเจ้า
นายบุคลาธิษฐานว่าเป็นสิ่งที่ดีและงาม
เทียบเท่ากับนางอัปสรและเทพดา
ก็คือเป็นรูปนางฟ้าแล้วก็ทรงเครื่องอย่าง เทวดาผู้ชาย

แล้วธรรมดามีใครมาขอมาอะไรบ้างไหมฮะ
ครับ ส่วนมากมหาชนที่มาก็จะมาที่พระวิหาร
ก็จะมาขอพร ท่านมีคุณทางด้านสติปัญญา
สติปัญญา ขอให้ฉลาด ขอให้ฉลาดนะ สติปัญญาขอให้ฉลาด มีลูกมีหลานก็ขอให้ฉลาด
พระเณรที่ร่ำเรียนพระปริยัติธรรมเนี่ย
มีคาถานี้เป็นคาถาประจำโรงเรียน ต้องต้องท่องเป็นประจำ ครับ
พระคาถามีทั้งหมด สามสิบสอง คำ มีคำกล่าวไว้เมื่อใดบริกรรม
จึงพบความอัศจรรย์ว่าผู้ใดปัญญาดี
จะสามารถเรียนวิชาทุกประการและจำได้แม่นยำ
ผู้ใดปัญญาไม่ดีนักบริกรรมแล้วจะเป็นวาสนามหานิยม
คาถานี้สำคัญนะครับผมฝึกท่องจนท่องได้
นี่คือต้นต่อแห่งพระสุนทรีวานีณวัดสุทัศน์
ใครมากราบไหว้แล้วจะเกิดสติปัญญา

คิดการสิ่งใดจะแตกฐานทะลุไปถึงที่สุดแห่งปัญญา
ทุกท่านที่รับชมรายการมูไนท์ก็พนมมือ
ผมกำลังนำสการะอธิษฐานหลวงพ่อพระเศรษฐมุณี
พระสุนทรีวานีและอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดของวัดสุทัศน์
ถ้าหากท่านมีโอกาสก็ให้เดินทางมาบูชาสการะ

ทุมมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชาลธาราวิสเมยขคันธปนาอาคา
ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาโทเมสุนัน ตุ
มุนินทะวัฒนัมพุชะคับพระสัมภวะสุนทรีปรินัง
สรนังวานีไมหังปีนะยะตังมนัง
ขอให้พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แห่งพระโอษฐ์แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จงยังให้เกิดปัญญาแก่ข้าพเจ้าทั้งทางโลกและทางธรรม
จงทำให้เกิดความอิ่มเอมในดวงจิตแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงทำให้เกิดปัญญาในทางโลกปัญญาในทางธรรม
น้อมนำมาซึ่งความสุขความเจริญในทางกายและดวงจิต
นับตั้งแต่บัดนี้เทอญ
ก็มีความรู้สึกเหมือนขนลุกอะค่ะ น่าจะ
เต็มคือเราตั้งใจที่จะมาร่วมทำบุญนะคะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่เราตั้งใจมา
ท่านเจ้าอาวาสยังได้เปิดตำหนักเดิม
เพื่อให้พวกเราชาวมูไนท์ได้ชมภาพแห่งประวัติศาสตร์
ที่ถือเป็นสุดยอดไฮไลท์ในวันนี้ด้วยครับ
อันนี้คือภาพพระสุนทรีวาณี

อายุมากหมายถึงอายุเกินเจ็ดสิบนะ

ถึงคาจะมรณาจากโลกไป

ก่อนหน้านี้จนมากลำบากมากมีสิทธิ์รวย

โคจรดีโดดเด่นเป็นสง่า

มีปัญหาคือบอกตรงนะคนเกิดราศีกุมเนี่ย
มันจะมีอาการแบบเป็นคนกวนอารมณ์กวน

เช่นคนขับรถปาดปุ๊บก็เอาเลื่อนเขา

เมื่อช่วงที่แล้วหมูขั้นเทพของเราได้นำสวดพระคาถาบูชาพระสุนทรีวาณีกันไปแล้ววันนี้มีโอกาสดีได้เข้ากราบนมัสการ
และในการนี้ท่านเจ้าอาวาสยังได้เปิดตำหนักเดิม
เพื่อให้พวกเราชาวมูไนท์ได้ชมภาพแห่งประวัติศาสตร์
ที่ถือเป็นสุดยอดไฮไลท์ในวันนี้ด้วยครับ
เออเรียนให้ทราบนะครับว่าในกุฏิเนี้ยเป็น
เคยเป็นพระตำหนักที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช

และขณะนี้หลวงพ่อเจ้าวาดรูปปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ท่านกำลังมีการบูรณะให้เป็นพิพิธภัณฑ์
แล้วพระที่ท่านเห็นองค์แรกเนี่ยคือหลวงพ่อดำอันศักดิ์สิทธิ์ที่มี
ที่มีฐานเป็นเทวดานพเคราะห์
แล้วหลวงพ่อสมเด็จสังฆราชแพรศรัทธาเคารพนับถือ
พระปฏิมาองค์นี้เป็นพระบูชาประจำพระองค์ในสมัยนั้น

คือเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชเนี่ยไปบวชนาคเป็นพระอุปัชฌาย์
ให้ให้พระวิสุทธาธิบดีอดีตเจ้าวาดวัดไตรมิตร สวาย

แต่นี่เมื่อไปถึงวัดไตรมิตรก็ไปเห็นว่า
เอ๊ะมันมีก้อนเป็นปูนโบกไว้ก้อนใหญ่
ท่านก็บอกว่าเอ๊ะในนี่มีของดี

พระเดชพระคุณจะเอาก้อนหินเนี่ยไปทำไมก้อนก้อนปูนเนี่ย

เอาถ้าพระเดชพระคุณอยากได้ก็ ก็
ก็ไม่เป็นไรจะไปถวายที่วัด
ก็ทราบเล่ากันมาว่าพอถึงที่วัดสุทัศน์ก็
เจ้าคุณสมเด็จสังฆราชก็เลยให้ตั้งโต๊ะ

พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ทุบ

ที่ หลวงพี่ท่านเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ที่วิหารพระเศรษฐมุนี
คือองค์ต้นองค์ต้นแบบที่วาดครั้งแรก
อันนี้คือภาพพระสุนทรีวาณี
คือที่เก็บเอาไว้นี่เป็นภาพตั้งแต่โบราณเลยเหรอ

แล้วเหมือนมีนัยยะว่าเคยได้ถวายให้ไปเป็นที่บูชาสักการะของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ห้าตามตำนาน
แล้วพระองค์ก็คืนกลับมา โอ้นี่นี่สำคัญมากนะนี่ดั้งเดิมเลย ใช่ อืม
ความหมายความหมายหมายถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ละอย่างมีความหมายทั้งนั้น มีคำอธิบายอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อคาถานี้ถ้าเราได้บูชาแล้วก็จะทำให้จิตใจเราเนี่ยโล่งปลอดโปร่งสบาย
แปลว่าหลวงพ่อกำลังจะให้เป็น องค์ความรู้ในทางสติว่า พระคาถาพระสุนทรีวาณี
หากได้บูชาสักการะกล่าว บูชาสวด จะทำให้มนุษย์ผู้มีความเขลาหรือมีอวิชชากลับมาเป็นกุศลในดวงจิต มีความปิติสุขในดวงใจ คิด เป็นกุศลและศรัทธาใช่ไหมครับใช่ ใช่
ใช่ใช่ถูก ถูก อ่าเกิด ปิติเกิดปิติ ใจ อ่าได้ได้ โอ้ สาธุครับ โอ้ โอ้ได้ เคล็ดลับอีกข้อหนึ่งแล้ว เนี่ยโอ้
วันนี้เรียกได้ว่าเราได้หลักคำธรรมะบางสิ่งบางอย่าง จากพระคุณเจ้าแล้วเราได้ได้เห็นเรียกว่าเป็นพระพุทธรูป
รวมไปถึงรูปภาพที่เขาเรียกว่ามีที่มาที่ไปยาวนานเหลือเกิน วันนี้กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ อ๋อ
หลังจากกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสแล้ว อาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพของเรา มีข่าวดีมาบอกครับ กับหนังสือฟันธงดวงชะตา สิบสอง ราศีครับ
ทุกต้นปีเป็นธรรมเนียมนะครับ เราต้องไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต จงทำบุญให้เปรียบเสมือนหนึ่งของลมหายใจ ผมจะให้กำลังใจคน ตามหลักสถิติ จึงเขียนหนังสือฟันธงดวงชะตา สิบสอง ราศีปี
หกสิบเอ็ด หนังสือเล่มนี้นะครับปีนี้ผมเอาครูโหรพัฒนาพัฒนศิริท่านเป็นครูโหรผมเพราะปีนี้คนไทยต้องการกำลังใจและข้อมูลสำหรับการวางแผนชีวิต ก็ฝากด้วยนะครับผมเขียนจากประสบการณ์เป็นโหรอาชีพมายี่สิบห้าปี หวังว่าจะมีแนวทางดีๆที่บอกกล่าวให้ท่านได้ทราบผ่านหนังสือเล่มนี้ทุกราศี
เอาละครับแล้วก็ถึงเวลาฟันธงดวงชะตาอีกสี่ราศีที่เหลือ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ดาวเสาบนท้องฟ้าเนี่ยนะ
จะโคจรรอบรอบโลกและรอบพระอาทิตย์เนี่ย
ปีครึ่งผ่านสามสิบองศา
ดาวเสาทัพราศีธนูเนี่ยหมอดูทั่วไปต้องทายร้าย
เพราะอะไรเสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้าย
เกิด วิบัติชิบหายลูกเมียหนี เกิด วิบัติ
ถูกต้องนี่นะมดดำดาวเสาร์มาทับคนเกิดราศีธนูนะต้องดูงี้นะ
ราศีธนูมีเทพประจำราศีเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีคือดาวบุญ
อืม ราศีพิจิกมีดาวเจ้าตัวเนี่ยคือดาวอังคาร อังคารกับเสาเนี่ยมันไม่ถูกกัน
เพราะฉะนั้นเมื่อดาวเสาทัพคนเกิดพิจิกเหมือนกับศัตรูมาเจอกัน
ลบกันฆ่าราศีธนูราศีพิจิกจึงเหมือนสนามรบเมื่อสองปีที่ผ่านมา
หมายถึงว่ามหาโจรมาเอ้า นมัสการพระคุณเจ้า
ยังไงก็ต้องเกรงกัน มันไม่ได้ร้ายอย่างที่คิด แสดงว่าบวกกับลบ
แต่เพียงแต่ว่าดูท่าทีใช่ไหมเรื่องจะร้ายก็ร้ายไม่จริง
เรื่องจะดีก็ต้องดูที่ว่าราศีธนูจะกลัวไหมเพราะฉะนั้นธนูอย่ากลัว
ดาวเสาทัพคราวนี้แปลว่าภาระและหน้าที่อันยิ่งใหญ่
และจงจำเอาไว้มันจะไม่ได้รับอวยคุณอันใด
แปลว่าสองปีนี้ถ้าทำแล้วฟรีเจ้านายไม่เห็นทำไปเถิด

เพราะเดี๋ยวพอสองปีปุ๊บนะไอ้คนนี้สิมันทำงานช่วยเรา

เขาเลื่อนให้แบบสี่ห้าขั้นเงินเดือนฟุบฟับไอ้ทุน
โอ้โหมันจะแบบแบบรวบยอดเลยแบบจะได้มากกว่า

ความรักในสองปีนี้อย่าไปใส่ใจ
เพราะความรักเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้
มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันไม่เหมือนงาน
มันเห็นเห็นจับได้ความรักนี่มันดิ้นได้มันอารมณ์หลากหลาย

คือหมายถึงว่ามันไปทำตามใจตามอารมณ์เราหรือเขาไม่ได้
เช่นเออเธอไอ้คนนี้คือแฟนเก่าฉันนะ
ฉันแค่นัดกินข้าวเหมือนเป็นเพื่อนกันคนหนึ่ง

เสาทับเนี่ยมันไม่แฟนไม่เข้าใจ
เพราะฉะนั้นความรักจึงให้พักอย่าไปสนใจ

และอย่างอย่าไปมีใครถ้ามีใครปุ๊บความลับเปิดเผย

แต่มันจะมีโรคหนึ่งครับที่โรคเรื้อรังคือ
โรคที่เกี่ยวข้องกับฟันครับ
เวลาคุณต้องไปทำรากฟันไปกี่ครั้งครับ
มรณะกระดูกและฟันมีปัญหานะถ้าออกกำลังกายนำพาวิ่งเวิ้งเนี่ยมันกระแทกเข่ากระแทกมีปัญหา
เนี่ยแหละผมนึกเป็นห่วงพี่ตูน เสริมยังไงเสริม

ธนูจะสำริดผลเมื่อมีอะไร

เพราะฉะนั้นแปลว่าเดินทางไกล

ไปที่นครพนมไปไกลอย่าไปใกล้

ดาวเสามาทับรักแล้วคนเกิดธนูเป็นเป็นพระ

ต่อไปมังกรราศีมังกร
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือปีที่ผ่านมา

เป็นปีที่สบาย

มีกินมีใช้ตนุลาภะ

เบื่อเซ็งแต่กูก็อยู่ได้

ชาวราศีมังกรจะมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้าง
คนเกิดราศีมังกรอายุมากแล้ว
อายุมากหมายถึงอายุเกินเจ็ดสิบนะ

ตนุจรเป็นวินาศแก่ลักษณะนั้นหนา
ถึงคาจะมรณาจากโลกไป

ถ้าเกิดราศีมังกรอายุมากกว่าเจ็ดสิบขึ้นไปแล้ว

แต่คุณมีพ่อใช่ไหมมีแม่ใช่ไหม

โอ้พ่อแม่เราอูเราไม่ได้สนใจมานาน

ส่วนตัวคุณเกิดราศีมังกรเองคำนี้ครับ
ตนุวินาศแปลว่า ให้ไปทำที่ตัวเองเคยถนัดเคยเป็นเคยมี
สอง มันจะมีคนมาให้โอกาสเออให้ไปทำตัวเองในสิ่งที่ตัวเองมีความสามารถ
ทุนไม่ต้องกำไรแบ่งกัน แสดงว่าจะได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
โอกาสโอกาสใหม่ในเรื่องเก่าที่ตัวเองมีประสบการณ์
แสดงว่าคุณคุณลองไปคิดกันดูว่าคุณเคยประสบความสำเร็จกับงานอะไร
เมื่อสองปีอาจจะพักผ่อนกันมาพอสมควร ไม่ต้องคิดเลยเพราะเขาจะมาคิดให้เรา
เข้าใจยัง เขาจะมาคิดให้เราเลยว่าเฮ้ย ถ้าจะเอาเขาจะอยู่ในโต๊ะประชุมของคนที่มีอำนาจ
มีกำลังทรัพย์มีโอกาสแต่เบื่อแล้วเขาจะบอกเฮ้ยเอาใครมาทำตรงนี้ดี
เขาจะดึงคุณมา เสริมดวงยังไงกับชาวราศีมังกร
เมื่อดวงมันจะดีอยู่แล้ว อ่อนน้อมถ่อมตนอาสารับใช้ยินดีกระโดดเข้าไปทำทันที
ต่อไปราศีกุม ราศีกุมเนี่ย คนเกิดราศีนี้หัวจะเหมือนมกตะกุม
หัวเถิกหัวล้านหัวเหม่ง ไอ้ ทำไมล่ะ
คนเกิดราศีมังกรหน้าแก่คนเกิดราศีกุมหัวเหม่ง
เราที่ผ่านมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาวราศีกุมเป็นยังไงกันบ้างฮะ
เออเป็นปีที่เบื่อเซ็ง หมดแรงอ่อนกำลัง ตกอยู่ในธาตุของความรักนะ

พอปีสองพันสิบเอ็ดดวงชะตาค่อยพลิกดีขึ้น
มีเรื่องที่น่าท้าทายตื่นเต้นน่าไปทำน่าไปหยิบน่าไปจับ

คนเกิดราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีกินเด็ก

คือดาวพระฤหัสบดีโคจรดีโดดเด่นเป็นสง่า
เงินทองไหลมาเทมาคนเกิดราศีกุมอย่างนี้นะ
งานทำชิวๆเรื่อยๆนะ แต่ว่าเงินเนี่ยมันไหลมาเรื่อยๆ

ไม่มีปัญหาเลยเลย มีปัญหาคือบอกตรงนะคนเกิดราศีกุมเนี่ย ดี
มันจะมีอาการแบบเป็นคนกวนอารมณ์กวนคือมันเป็นเฉพาะปี
คนขับรถแบบบีบแต่ก็เอาไม้ไปตีรถเขาคือมันจะอารมณ์
อันนี้ต้องระวังมากนะครับคนเกิดราศีกุม

คือราหูคือพระปางป่าเลไลคือวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี
และให้แวะเวียนไปที่วัดคู่เป็นพี่น้อง

คือที่วัดพระปฐมเจดี
เข้าไปในเจดีหลังพระร่วงโรจนฤทธิ์มีพระปางประไดสวยที่สุดองค์หนึ่ง
ไปที่ นั่นเลยนะครับ โอ เค เนี่ยไปกราบเลยเฮง ถูกต้อง ที่มี ช้างกับลิงอะเหรอ
สุดท้ายคุณพระดำ สุดท้าย ราศีมีน ราศีมีนที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นยังไงกันบ้างฮะ อ่า
เป็นปีที่ชาวราศีมีนเคาะซ้ำกรรมซัด แล้วก็ตกกระดายพลอยโจร บางเรื่องถูก เข้าใจผิด

เป็นจำเลยสังคมเป็นจำเลยรักเป็นจำเลยตน

เป็นปีที่ชาวราศี มีนเนี่ยต้องย้ายที่อยู่ย้ายบ้านบางคนย้ายประเทศเลยนะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชาวราศีมีนจะมีอะไรดีๆขึ้นมากับชีวิตบ้างไหม
มันจะมีบางเรื่องนะคือถ้าเกิดชาวราศีมีนคิดว่า อยากทำ ทำพัง
ชาวราศีมีนไม่ได้คิดว่าไม่ได้อยากทำแต่มีคนอื่นมาจิ๊กจิ๊กจิ๊กจิ๊กทำดิดีทำพัง
มันจึงต้องมีหมากชีวิตสามชั้น คิดว่าอยากทำเกิน ให้คนนี้ไป
แต่คนนี้ต้องไปสั่งอีกคนทำมันต้องมีแบบระบบ
เพราะฉะนั้นคนราศีมีนปลอดภัยที่สุดคือคนนั้นที่ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจ
รอดโดยปริยายเข้าใจยัง

ไม่ดีมากมันจะดีมากเด่นชัดก็ต้องหลังวันที่หกตุลาคม ค่อนจะปลายปี
แสดงว่าชาวราศีมีนคุณต้องอดทนไปจนถึงวันที่หกตุลาคม

ในระหว่างก่อนถึงหกตุลาคมต้องระวังในช่วงไหนอีก
มีนาเมษาเนี่ยมันเป็นช่วงที่แทบทุกราศีต้องระวัง
เพราะดาวเสากับดาวอังคาร โคจรสมาศัพท์ร่วมดาว ร่วมธาตุร่วมราศี
ว่าประมาณเดือนมีนาถึงเมษาเนี่ยมันจะเกิด แก๊สระเบิด
การก่อวินาศกรรมเครื่องบินตกหรืออะไรนะมันมันเป็น
ช่วงเดือนที่มีดาวใหญ่สองดวงเนี่ยคือเสากับอังคารถึงกันโคจรสัมพันธ์
จ้าเอกันบนท้องฟ้านะน่ากลัวสุด แล้ว อ่า อันนี้คือหมายความว่าทั่ว โลกป่ะฮะ
ทั่วโลกเลยมันจะเกิดแล้วคนเกิดราศีมีนก็ได้รับผลกระทบในเรือน
ในเรือนที่สัมพันธ์กับตัวเองด้วย คนเกิดราศีมีนเนี่ยมีดาว
มฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนการเงินตั้งแต่ปีสองร้อยห้าสิบเก้า
และจะอยู่ไปถึงปีสองร้อยหกสิบห้าดังนั้นแปลว่าชาวราศีมีนที่
ก่อนหน้านี้รวยมากมีเกณฑ์เจ๊ง อุ้ย แล้วคนที่หมดตัวแล้วล่ะ
คนราศีมีนในห่วงก่อนหน้านี้จนมากลำบากมากมีสิทธิ์
รวย ถูกต้อง รวยอ๋อมันจะสลับกัน เพราะฉะนั้นคนรวยอย่า มันจะ มันมาสลับกัน
ประมาทคนจนก็ต้องดิ้นรน มันรวยได้เลยมันรวยได้เลย
มันเพราะมุตยูแปลว่าไม่คาดคิดอยู่ในเรือนการเงิน
อีกห้าปีเลยเหรอ มันอยู่เจ็ดปีอะจนแต่ปีห้าเก้าปีหกห้า
ไปสิ้นสุดถึงปีหกห้าเพราะฉะนั้นชาวราศีมีน
ไอ้เรื่องร้ายๆอาจจะมีเรื่องดีๆอยู่เสริม ดวงยังไงโอเค
ชาวราศีมีน คือผมดูแล้วว่าดวงเนี่ยมันต้องหนุนเรื่องทรัพย์อย่างเดียวนะ
ชาวราศีธนูราศีมีนเนี่ยต้องหาโอกาสไปไหว้สการะสร้างบูชาพญานาคราช
พญานาคราชเลย โอเคนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ทุกท่านได้รับพร
ได้ความรู้เต็มอิ่มกันมากๆและที่สำคัญเนี่ยได้เช็คดวงก่อนใครที่ไหน
โดยอาจารย์ลักษณ์เลยนะฮะถ้าคุณอยากไปไหว้พระพร้อมเรียนรู้ประวัติศาสตร์
ที่มาที่ไปของวัดเนี่ยจริงๆแล้วสนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วยใช่
นะครับและแน่นอนครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการทัวร์ไหว้พระในครั้งนี้
เราจะมีกิจกรรมดีอย่างนี้ติดตามกันได้ในไทยรัฐทีวีนะฮะ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกับเราสามคนได้ใหม่นะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

โปรดติดตามตอนต่อไป